คุณผู้ชมช่วงนี้มาดูที่เรื่องของงูกันหน่อยนะฮะย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วน บุคคลคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณด้วยเป็นเรื่องแปลกๆที่ผมเชื่อเหลือเกินว่ามันมันเป็นความเชื่อที่อยู่กับสังคมไทยมานานแล้ว บางคน ก็เชื่ออย่างนั้นนะครับเรื่อง ของงูเนี่ยคือมีสามีภรรยาเป็นชาวพม่าทั้งคู่ ฝ่ายสามีเนี่ยไปฆ่างูสิงแบบฆ่าตัดคอแอืมใช่ ค่ะ อืมค่ะ ล้วปั่น จักรยานถืองูมาจะเอาไปต้มยำกินบอกโอ้ โหลาภปากแน่นอนพอปั่นจักรยานปุ๊บไปเจอหน้าเมียสิ่งที่เห็นคือเมียเนี่ย อ๋อโอ้
แล้วแล้วก็กรีดร้องลักษณะเหมือนชาวบ้านเชื่อว่าเป็นวิญญาณของงูสิงเข้าสิงเมียของเขาเอง
เอาคุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์เลยครับ เขาบอกว่าเขาเขาโดนเขาโดนทุบ เขาเจ็บปวดมาก งูสิงโอ้ตาย ไม่น่าไปทำเขาเลย โอ้ตัดหัวไปแล้วเรียบร้อยเลย เนี่ยเมื่อกี้หันไปทางนู่นนี่หันมา
ตรงนี้ ทำไมแล้ว ต้องขอโทษเขานะต้องจุดต้องมีธูปมีเทียนมีดอกไม้มาขอโทษเขา
ไปให้เขาเดี๋ยวเราไปเกิดใหม่
เนี่ยใครว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์

ดูเอาดูเอานะญาติพี่น้อง

เห็นไหมพอเขาขอโทษเมื่อกี้หายเลย

ขอโทษขอโพยปุ๊บลุกเดินได้เฉยอะ
คือมันมีความเชื่อที่อยู่กันมาช้านานเนอะ
ว่างูเนี่ยเป็นงูเจ้าที่บ้าง
ถ้าฆ่ามันเนี่ยยิ่งฆ่าตัดหัวเนี่ยมันจะแบบกลับมาเอาคืนอะไรอย่างนี้
คลิปนี้ถูกโพสต์โดยเฟซบุ๊คคนบ้านหลวงแม่กุมริมเมยนะครับ
เรื่องราวเกิดขึ้นในแคมป์คนงานก่อสร้างริมชายแดนไทยเมียนมาร์ที่จังหวัดตากครับ
สองสามีภรรยาคู่นี้ก็เป็นแรงงานชาวพม่า
สามีเนี่ยไปเจองูสิงฆ่าตัดหัวมาหวังว่าโอ้โหเย็นนี้มือค่ำลาปากและจะไปทำต้มยำงูสิงกิน
ไม่ทันจะถึงบ้านขี่จักรยานมาภาพที่เห็นคือภรรยาลงไปนอนกับพื้น
ทำท่าเหมือนเลื้อยกับพื้นกรีดร้องตลอดเวลาด้วยความเจ็บปวดตัวสั่น
เหมือนถูกวิญญาณงูสิงเข้านะฮะไม่ว่าจะคุยยังไงก็ไม่หายครับ
คนถ่ายคลิปแนะนำว่าเอาซากงูไปวางใกล้เขาแล้วก็ให้สามีมากราบไหว้ขอขมา
ก้มกราบกันเลยครับมีคลิปตอนกราบชัดอีกทีหนึ่งนะฮะ
เอาธูปเอาเทียนมาเอาดอกไม้มา
ทำไงก็ได้ทำไปเลยทำไปเลยพี่
พี่ทำเขาพี่ยังไม่กลัวเขาเจ็บเนี่ยเอา พี่ทำไปเลยทำไงให้สบายใจเอา
ที่จะช่วยให้เขาขึ้นสวงสวรรค์ไปเลย สามีกราบปุ๊บเท่านั้นแหละ
เหมือนวิญญาณงูสิงออกจากร่างของเมียเขาลุกขึ้นมาได้อย่างนั้นเลยคุณผู้ชม
เพื่อนชาวพม่าที่มีของต่างนานาเขาบอกว่าเข้ามาช่วยอีกแรงหนึ่ง
ก็ใช้เอามือตบหัวลูบหลังกันไปนะสภาพจากที่นอนอยู่คล้ายงูก็ลุกขึ้นมา
แล้วก็เดินเป็นปกติเลยครับ
หายแล้วอยู่เฉยอยู่เฉยอย่าอย่ากระชากเขาเขาเขาเขาเขากำลังเอาแรงอยู่ พี่อย่าไปกระชากเขา หายแล้วหายแล้วหายแล้วเขาไปแล้วเขาไปเกิดแล้วทำบุญนะถ้าคุณไม่ทำบุญเขาจองล้างจอง พี่เอาเอาเอาน้ำ
นะญาติพี่น้อง เพื่อนฝูงทางเฟซ น่ะเห็นไหมเขาเขาขอโทษเมื่อกี้หายเลย
อืมนะสุดท้ายก็มีการแนะนำนะผู้ถ่ายคลิปเองก็บอกให้สามีไปให้พระสงฆ์
เนี่ยทำพิธีกรวดน้ำให้ทำบุญให้งูที่เขาฆ่าแล้วกันแล้วก็บอกว่าอย่าไปกินนะงูสิงเอาไป
เลยเอาไปทำอะไรก็ได้ให้พระสวดมนต์ก็ได้
ย้ำว่าที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นความเชื่อสู่บุคคล
แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยแล้วกันนะครับ